ความคืบหน้ากรณีที่วัยรุ่นยกพวกทั้งตีทั้งแทงเด็กปั๊มนะฮะที่นครปฐมจนสาหัสนะครับสาเหตุรู้แล้ว มันไส้กันมองหน้ากัน นะดู ภาพฮะ อืม ค่ะ
เป็นเด็กปั๊มอายุสิบเจ็ดเองนะครับในตำบลโพรงมะเดืออำเภอเมืองนครปฐมทั้งต่อยทั้งตีทั้งแทงเด็กปั๊มได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
สาเหตุอย่างที่นำเรียนไปฮะมันไส้มองหน้ากันนะครับ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับนะครับพอก่อเหตุเสร็จปั๊บก็แยกย้ายกันหนีสุดท้ายไม่รอดครับ
โมงที่ผ่านมาตำรวจสมภาพโพรงมะเดือครับ

เป็นเยาวชนชายหกคนอายุแม่สิบหกถึงยี่สิบเท่านั้นเองนะครับ
มีของกลางด้วยมอเตอร์ไซค์สองคันที่ใช้ก่อเหตุ

แล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่วันก่อเหตุนั่นแหละ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดให้การรับสารภาพ
บอกเข้ามาเติมน้ำมันแล้วเห็นซีเนี่ย
เห็นซีเห็นหน้าซีแล้วมันขึ้นนะ
ไม่รู้จักกันมาก่อนหรอกแต่ขึ้นนะครับ
ก็เลยพาพวกมารุมทำร้ายนะครับ
คืออย่างที่บอกไปก็ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อน
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนก็เจอไปนะครับ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็พกมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรครับ